คุณผู้ชมจากนักร้องรุ่นเก่าแต่ฝีมือยังเก่าเนี่ย
ต่อกันที่นักร้องรุ่นใหม่กันบ้างดีกว่า
สำหรับอาตอมชนะกันนะคะสำหรับคอนเสิร์ตของเขา
โอ้โห ขนเอาเพลงฮิตเพลงโดนมาเยอะแยะมากมาย

คือคนมาเยอะกว่าที่คุยกันไว้นะคุณ
ซึ่งเพลงเหล่านี้เนี่ยเขาขนมาเอาใจแฟน
มาระเบิดฟอร์มเพลงรักกันแบบจัดจ้านโดนใจอีกด้วย
สนุกขนาดไหนพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศพร้อมกันค่ะ
ไม่มีความหมายหากว่ามันไม่อาจย้อนเธอมาใหม่
คงไม่เหลือความต้องการ
ต่อให้สักเท่าไหร่
อะไรก็คงไม่น่าสนใจ
โหนี่คือได้โยกตามถึงแม้ว่าจะไม่ได้
คือต้องบอกว่าทั้งสองคนนี้นะเขาเป็นเจ้าพ่อ
เพลงรักกันทั้งคู่แต่ว่าคนละแบบคนละแนว
ทุกเพลงที่พูดขึ้นมาร้องตามได้ทุกคนรู้

แล้วก็คอนเสิร์ตนี้ก็เป็นไปด้วยความรักความอบอุ่นนะคะ